แต่มาดูข่าวนี้ก่อนเขาบอกโอ้โหยุคข้าวยากหมากแพง
น้ำมันก็แพงน้ำมันขึ้นจนแบบคุณเติมกันไหวอยู่ไหม
จะไม่ไหวแล้วอะ เห็นดิฉันใช้ เก้าสิบห้า จะไม่ไหวแล้วคุณใช้อะไร โอ้โหโซฮอล์เก้าสิบห้านี่แพงมากคุณ
สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมสี่สิบกว่าแล้วนะฮะผมยังดีใช้ดีเซลอยู่สามสิบกว่า
คุณผู้ชมใช้น้ำมันอะไรบอกต่อมาหน่อยนะฮะ

เพราะนี่จะเตือนภัยกันเลยในยุคน้ำมันแพง
ขโมยกระโจนก็มีแ ม่แล้วขโมยเหล่านี้มันแอบมาขโมยน้ำมัน คุณนี่มาแล้วตึงตึงตึงค่ะ เออ
ตึงมาแล้วกระบะคอกคันนี้นะครับ
นี่ครับแล้วกระบะคอกเหล็กวิ่งมาจอดประกบด้านข้างของรถบรรทุก
ก่อนจะมีชายคนหนึ่งถืออุปกรณ์บางอย่างเดินลงมา
แล้วก็งัดฝาถังน้ำมันรถบรรทุกไม่ถึงหนึ่งนาทีเรียบร้อยฮะ
ชายคนนั้นหันไปเรียกเพื่อนร่วมแก๊งให้จัดการนำแกลลอนน้ำมันมาสิ
เอามาถังใหญ่สองถังเลยเอาลงมาจากหลังรถกระบะ
แล้วหลังจากนั้นนะคุณดูดฮะนี่จอมดูดเหลือเกิน
ดูดน้ำมันจากรถบรรทุกใส่ถังแกลลอนซะงั้นเลย
นี่สามารถโอ้โหปากดูก่อนโอ้โหปวดปวดนะฮะ
แล้วก็เอามาลงใส่ถังได้แบบนี้นะครับ
พอน้ำมันเต็มแกลลอนแรกแล้วยกไปเก็บเอาอีกแกลลอนมาสิมาเติม
วนใหม่แบบนี้จนเติมได้เต็มสองถังนะฮะ
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าบนถนนพระราม๒
แถวโรงพยาบาลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครครับ
คนขับรถบรรทุกขับมาจอดนอนริมถนน
เพื่อจะเข้าไปคลังสินค้าในตอนเช้านะฮะ
คนร้ายมาด้วยกันสามคนลงมาสองคนฮะ
ส่วนคนขับนั่งคุมเชิงเตรียมจะเร่งเครื่องหลบหนีกัน

ก็ถ้าตีเป็นมูลค่าก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ
ก็คนขับรถบรรทุกเอาคลิปนี้มาโพสต์

เวลาจอดนอนหรือจอดที่ไหนต้องระมัดระวังกันด้วย
แต่ตรงนี้เขาบอกไม่ใช่ที่เปลี่ยวนะคุณ
รถยังผ่านไปผ่านมาเยอะเลยเส้นพระรามสองตรงนี้

แต่ภาพวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
ฝากตำรวจในการตามจับด้วย
ยุคน้ำมันแพงแบบ นี้ ใช่ ค่ะ